สมัยนี้หลายคนบอกว่าต้องยกให้เป็นที่หนึ่งเลย

เห็นแบบนี้โอ้โหพี่หนุ่มเนี่ยหน้าจอคือทำงานเก่งมาก
ชีวิตจริงนี่สู้สุดนะงานหนักจริงนะคุณผู้ชม

ตัวเองมีอาการเครียดจนนอนไม่หลับเลยคุณ
คือด้วยหน้าที่พิธีกรแล้วก็ทำมาหลายรายการด้วย
ข่าวหนักบางทีนะหลายข่าวนะ
ข่าวใหญ่มันยืดเยื้อเป็นเดือนก็มี

ตีสามตีสี่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังบอกว่า
คือรู้สึกเหมือนมันมีเสียงมากระซิบข้างหู
คล้ายกับคนมาคุยกันจ้อแจ้จอแจหลายคนค่ะ
จนทำให้สะดุ้งตื่นเป็นแบบนี้หลายคืน

หลังนี่นะเขามีกังวลถึงขนาดที่ว่าตัวเองเนี่ย

คืออาการแบบนี้มันเป็นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งคุณผู้ชม
พี่หนุ่มก็เลยตัดสินใจไม่ปล่อยไว้ดีกว่า

หลังจากได้พูดคุยอาการกับคุณหมอนะ
คุณหมอก็บอกว่าขอติดตามผลอย่างใกล้ชิดละกัน

นักข่าวก็ถามพี่หนุ่มไปต่อว่าพี่หนุ่มเครียดขนาดนี้

แต่ว่าในความเป็นจริงเราก็จำเป็นต้องทำงาน

มันก็เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนิน
มันกำลังเดินไปข้างหน้ามันมันก็
มันยังเบรกไม่ได้มันก็อาจจะต้องแบบรออีกสักพักนึงเลย

มีคนมาชาร์จเลยแบบมาถึงตัวเราได้

ให้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่มันเบาลง
อ่านะคะก็ทำให้มันหนักเป็นเบาไปบ้าง

มาประเด็นเบากันบ้างดีกว่านะคะ
คือพี่หนุ่มเนี่ยเทปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นเนี่ยนะ ฮะ เป็น เทปที่ ทำเอาต้องเรียกว่า แหมพ่อพ่อเก็บทรงไม่อยู่อยู่ นะรู้ไหมเป็นเพราะอะไรเพราะว่าใบเฟิร์นเนี่ยค่ะให้พี่หนุ่มลุก อ่า เทปนี้ดูอยู่ ดูอยู่ เออ แกเต้นแกเต้น
เต้นหน่อยพี่หนุ่มก็บอกว่าพี่นี่นะอยู่วงการ